มาในช่วงเวลานี้ก็คือเรื่องของขยะติดเชื้อ

เนี่ยเดี๋ยวให้ท่านดูภาพหน่อยก็แล้วกันนะครับ
ภาพของขยะติดเชื้อที่นนทบุรี

เขาจะใช้สัญลักษณ์พวกถุงสีแดงถังสีแดงนี่ครับ

คือทางอบจนนทบุรีนะฮะ
โดยผู้มนวยการกองทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายอุดรระโหฐานบอกว่า
ตอนนี้ขยะติดเชื้อในพื้นที่นนทบุรีเนี่ย มีอยู่ประมาณห้าร้อยตันนะครับ
ก็เอาหนึ่งพันคูณเข้าไปเนี่ยฮะกิโลกรัมละหนึ่งพันกิโลกรัมต่อหนึ่งตันเนี่ยนะครับ
ซึ่งปัญหามันเกิดขึ้นอย่างนี้นนทบุรีเนี่ย
ถ้าดูตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาทั้งเดือนเนี่ยนะครับ
มีผู้ติดเชื้อโควิด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าคน
นั่นหมายความว่าต้องมีผู้ที่ใช้สิ่งของต่างนะ
รักษาต่างในโรงพยาบาลในสถานพยาบาลหรือว่าตามบ้านเรือนต่างเนี่ย
เป็นขยะติดเชื้อทั้งนั้น แล้วเตาเผาขยะที่เป็นเตาเผาขยะติดเชื้อด้วยนะครับ
ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีเนี่ยตอนนี้ทำงานไม่ทัน
จะเอาไปฝังกลบก็ต้องขออนุญาตก่อน
เพราะว่าเรื่องการฝังกลบขยะติดเชื้อมันก็ต้องมีขั้นตอนนะฮะ
เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยมีเหลืออยู่เยอะแยะไปหมดนะฮะ

ทางผอกองทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของอบจนนทบุรี
บอกว่าตอนนี้ได้ทำหนังสือไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมแล้ว
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ
โดยให้นายกอบจนนทบุรีเนี่ยลงนามในหนังสือ
เพื่อขอให้โรงไฟฟ้า จากแหล่งเผาขยะที่เป็นขยะติดเชื้อต่าง
อย่างเช่นที่แพร่กษาที่สามารถเผาได้วันละสามร้อยตันเนี่ย
ช่วยรับไปเผาให้หน่อยค่ะนะฮะ
แต่ก็ได้รับแจ้งมาว่าเขาก็เผาขยะติดเชื้อไม่ได้เหมือนกัน
เพราะติดเงื่อนไขของกรมโรงงานอุตสาหกรรมอีก
เนี่ยมันก็มีปัญหานู่นนี่นั่นเนี่ยถังดงถังแดงอะไรพวกนี้เต็มไปหมด
รถที่จะเก็บขยะตามศูนย์พักคอยตามโรงพยาบาลสนามต่าง
ตอนนี้อบจนนทบุรีก็มีอยู่แค่สี่คัน ที่จะเก็บขยะติดเชื้อนะ
มีอยู่แค่สี่คันเจ้าหน้าที่ทำงานกันแบบไม่ได้หยุดเลยนะ
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยที่จะเป็นพนักงานเก็บขยะติดเชื้อเนี่ย
มีอยู่สิบสี่คน สมมุติถ้าไปอยู่กลุ่มเสี่ยงไปเจอโควิดเข้ามาอีก
ก็ไม่รู้จะทำงานกันยังไงก็เลยฝากหน่อยนะฮะ
ทางอบจนนทบุรีเนี่ยฝากไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
ขอให้พิจารณาเรื่องเงื่อนไขข้อยกเว้น
หรือช่วยแก้ไขปัญหาให้หน่อยเกี่ยวกับเรื่องของขยะติดเชื้อ
จะฝังกลบไปก่อนหรือว่าไปหาจุดที่สามารถเผาได้
นี่ฮะเพราะว่านนทบุรีเนี่ยตอนนี้ผู้ติดเชื้อก็เยอะเหลือเกิน
ใช่อาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงกันบ่อยนัก
แต่ว่าเป็นเรื่องสำคัญนะเรื่องขยะติดเชื้อเหล่านี้
เผลอก็ทุกพื้นที่นั่นแหละฮะไม่ใช่แค่ที่นนทบุรีเท่านั้นแหละครับ